ครับ คุณผู้ชมคะมาดูความคืบหน้าเรื่องนี้นะคะที่เมื่อวานก็เป็นข่าวคนพูดถึงกันเยอะคอนโดมิเนียมย่านปทุมธานีอะค่ะ
ครับ ที่มีห้องพักห้องพักหนึ่งเป็นผู้หญิงเขาพัก แล้วเขาเลี้ยงสุนัขพันธุ์พิษบูเอาไว้โอ้โหเจ็ดตัว อืม
ครับแล้วก็ปล่อยสุนัขออกมาวิ่งออกมาชี้มาอึแล้วก็คนก็กลัวจะออกไปไหนทีก็กลัว
ตอนนี้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเขาก็พยายามที่เข้าไปจัดการนะคะทางประหลัดอำเภอเมืองปทุมธานีเนี่ยนำทีมไป
นี่ค่ะไปคุยกับเจ้าของสุนัข ว่าจะเอายังไงดีกับปัญหาเรื่องนี้นะคะเดี๋ยวไปดูจังหวะที่มีการพยายามเจรจากันนะคะ ครับ
ในเมื่อเราขอท่านแล้วเราอนุโลมให้ท่านแล้วอย่างดีแต่ท่านไม่ยอมทำให้เราเลยทีนี้ปัญหามันเกิดกับพวกเรา
คือเมื่อมีการร้องขอแล้วคนส่วนมากที่นี่เขาไม่ยอมแล้ว ตอนนี้เพราะมันกฎหมายนิติบุคคลเขาไม่ให้อยู่แล้ว
ยวมันอยู่ในห้องแต่มันไม่ได้ไปไหนเวลาไปไหนมันก็ต้องเอาออกมาตัวเดียวอย่างเงี้ย มันไม่เชื่อแล้วล่ะตอนนี้คงเชื่อไม่ได้แล้ว คงเชื่อไม่ได้
ให้เวลาอาทิตย์กว่าแล้วพี่ยังไม่ยอมทำให้เราเลยแม้แต่ตัวเดียว ต้องพูดอย่างนี้
แล้วถ้าพี่เห็นสภาพ ทั้งขี้ทั้งเยี่ยวเต็มไปหมดทั้งคอนโด
นี่ค่ะเป็นการเจรจาผ่านทางโทรศัพท์นะคะ กำนันตำบลบางพูน ครับ
นายบุญเกิดศรีแย้มก็คือคนนี้นะคะคุยกับเจ้าของสุนัขพันธ์พิษบู
ตำรวจก็ไปตำรวจสพปากคลองรังสิตเข้าไปกันหมดเลย
แล้วก็เจรจากับเจ้าของสุนัขผ่านทางโทรศัพท์

เพราะว่าจะไปปล่อยให้สุนัขพิษบูวิ่งเพ่นพ่านถ่ายเรียราดส่งเสียงเห่ารบกวน
ไม่ได้เพราะว่าคนที่เขาพักอาศัยอยู่ในคอนโดมิเนียมเดียวกัน
เขากลัวบางคนไม่กล้าออกจากห้องด้วยซ้ำ
บางคนในห้องมีเด็กมีคนแก่เขาก็กลัวไม่กล้าออกจากห้อง

บูแน่นอนเรารู้อยู่แล้วว่าเป็นสุนัขพันธุนะคะ
คือนิติบุคคลเขาเคยเตือนเจ้าของสุนัขหลายรอบ
เอาป้ายติดประกาศไปติดไปแจ้งความกับตำรวจ
ไปแจ้งเทศบาลมาคุยคือทำแบบนี้อยู่หลายรอบ

เพราะเจ้าของสุนัขเขาอ้างว่าก็ห้องเขาเขาซื้อขาด
เขาไม่ได้เช่าดังนั้นห้องเขา
เขาจะทำอะไรในห้องเขาก็ได้

แต่มันไม่ได้ไงคะจริงคอนโดมิเนียมหลายที่เขาก็มีข้อ
กำหนดอยู่แล้วว่าห้ามเลี้ยงสัตว์เลี้ยงอะไรแบบนี้นะคะ

แล้วคุณปล่อยออกมานอกห้องมันยิ่งไม่ได้ใหญ่นะคะ
คือมันกลายเป็นปัญหาเรื้อรังมาหลายปี

หลัดเทศบาลตำบลบางภูนายวัชรพลกระตุดเงิน
บอกว่าหลังจากที่ไปดูที่จุดเกิดเหตุจริงเนี่ย

เจ้าหน้าที่บอกลงพื้นที่ไปแล้วโอ้โหเนี่ย
มันถ่ายเรียราชมันมีกลิ่นมันสกปรกจริง ครับ
ไปคุยกับแม่เจ้าของห้องที่เลี้ยงสุนัข
เขาบอกว่าขอเวลาสามวัน

อืม ในช่วงที่ สามวันนี้นะครับก็ทางเทศบาลเองก็จะเฝ้าระวังนะครับก็คือประสานกับทางตัวแทนของนิติบุคคลนะครับว่าหากมีการปล่อยสุนัขนะครับเล็ดรอดออกมาก็ขอให้แจ้งทางเทศบาลนะครับทางเทศบาลหรือแจ้งทาง ทาง ทางปศุสัตว์ก็ได้นะหรือทางอำเภอก็ได้นะครับแต่จริงๆผมอยากให้แจ้งทางเทศบาลเพราะอยู่ใกล้กว่านะครับ
จะได้ ประสานกับปศุสัตว์จังหวัดเพื่อมาดำเนินการก็คือฉีด ฉีดยาสลบนะครับให้กับสุนัขเพื่อที่จะกันสุนัขออกไปก่อนนะครับ
ตรงนี้นะครับในช่วงก่อนครบสามวันนะครับ

ดังนั้นหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็บอกว่าสามวันจริงนะ

ถ้าหลังจากนั้นยังปล่อยให้เป็นปัญหาเหมือนเดิม
เจ้าหน้าที่บอกว่าเดี๋ยวจะใช้มาตรการตามกฎหมายอย่างเข้มข้นเลยนะคะ
มีพรบสาธารณสุขอยู่อะค่ะ

เดี๋ยวเขาจะแยกสุนัขออกไปจากอาคารหลังนี้ทันทีนะคะ
ถ้าสามวันแล้วยังปล่อยประละเลยอยู่ โอ้โห